เพราะว่าพอแข็งแรงแล้วเดี๋ยวก็คงได้กลับไปซ้อมฟุตบอลกันเหมือนเดิม
แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ
บอกว่าหลังจากทราบข่าวเด็กจะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ดีใจมาก

มีความกระตันยูรวมทั้งเดี๋ยวจะช่วยดำเนินการเรื่องการขอสัญชาติให้กับเด็กต่อไป
ก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่อ้อมแกดอ้อมกอดหมูป่า
ผมได้ดำเนินการยื่นขอสัญชาติให้น้องๆเกือบทุกคนมานานแล้ว
อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งเล่นในรุ่น สิบเก้า ปี
น้องไอซ์นะครับก็ถ่ายบัตรไทยวันนี้แหละครับได้สัญชาติ
อันนี้ยื่นไปแล้วเจ็ดเดือนนะครับน้องน้องไอซ์
ยังเหลืออีกสิบเจ็ดลายครับสิบเจ็ดลายที่ต้อง ตามเอกสารให้ครบก็มี
หรือว่าบางลายเข้าสู่กระบวน ระเบียบหรือว่าขั้นตอนขั้นตอนไปแล้วครับ
ก็น้องเป็นผู้นำที่ มีคุณภาพแล้วก็สุดยอดคนหนึ่ง
น้องทำได้ดีมากจนพี่ภูมิใจในตัวน้องมากครับ

ไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ดนบตัวพ่อคุณพ่อโค้ดนบคุณแม่โค้ดนบ
หรือว่าน้องโค้ดนบเพราะว่าเราคุกคีกันมาสี่ห้าปี
โค้ชเอกสนิทกับครอบครัวโค้ชนบทั้งบ้านเลยโค้ชเอกเวลาวันพ่อ
วันแม่โค้ดเอกก็จะขอโค้ดนบไปไหว้คุณพ่อคุณแม่โค้ดนบ
ซึ่งก็โค้นบก็พาไปไหว้ทุกปีประเพณีลดน้ำดำหัวสงการก็
โค้ชเอกก็จะไปดำหัวพ่อแม่โค้ชนบก่อนแล้วถึงตะเวนอ่า
ดำหัวผู้บริหารทีมหมูป่าเป็นเป็นลายคนไปครับ
กระตันยูครับโค้ชเอกเป็นคนกระตันยูมาก อ่าเพราะว่าโค้ชเอกเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่โค้ชเอกเสียชีวิตแล้วตั้งแต่เด็ก
ก็เหลือแต่คุณย่าที่อยู่ฝั่งพม่านะฮะโค้ชเอกอายุเพิ่งยี่สิบห้านะครับ
เพื่อจะให้เด็กเยาวชนในพื้นที่แม่สายเนี่ยได้เล่นกีฬาได้เล่นฟุตบอล
จากเด็กของครอบครัวของชาวจังหวัดเชียงรายชาวแม่สายแล้ว
เขาก็รับเด็กที่เป็นเด็กชาติภัณฑ์เข้ามาด้วย

อย่างที่โค้ชนบบอกว่าการยื่นขอสัญชาติไทยให้กับเด็กเนี่ยขอมาตลอดขอมานานแล้ว
เพราะว่าเวลาจะไปแข่งที่ไหนเนี่ยจะเจอปัญหานี้ทันที
เด็กคนนี้ไม่มีสัญชาติไทยไม่มีบัตรประชาชนไปแข่งไม่ได้
เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้เขาก็ขอมาตลอด

โค้ชนบยังบอกถึงกรณีที่มีหลายสโมสรติดต่อเข้ามาว่า
หากเป็นจริงก็จะขอพาน้องไปแต่จะขอคัดตัวตามระบบของสโมสรนะ
ไม่ขอใช้อภิษฎใดทั้งสิ้น
แล้วถ้าทั้งหมดมีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วเดี๋ยวจะเรียกกลับมาซ้อมทันที
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็ขอเข้าสู่ระบบการคัดตัวของสโมสรนั้นๆนะครับ
จะไม่ใช้อภิษฎใดทั้งสิ้น
ถ้าฝีมือหรือว่า ทักษะน้องๆจะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ใน
สโมสรในระดับอาชีพผมก็ยินดีพาน้องไปคัดนะครับ
หมูป่าเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ผมก็มีกฎมีกรอบให้น้องอยู่ด้วยกัน
อย่างเป็นระบบอยู่ครับตรงนี้ก็ขอบคุณพี่พี่สื่อที่เป็นห่วงเรื่องนี้
คอยถามโค้ชนบมาตั้งตลอดเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าน้องๆออกมา
แล้วจะกลับมาซ้อมฟุตบอลยืนยันครับว่า
ระบบของระบบการทำทีมหมูป่าคือรักรักรักเหมือนลูกทุกคนครับ
ก็คัดตัวตามระบบนี่แหละ คือถ้าเข้าไปโดยที่ว่าเข้ามาเลยรับมาเลยเนี่ยแล้วเด็กเล่นไม่ได้เนี่ย ใช่ค่ะ
มันก็ลำบากเด็กอยู่ดีก็ต้องคัดให้ผ่านแล้วก็เข้าไปในทีมของเขาอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกแหละว่าทุกภาคส่วนต้องปฏิบัติตัวกับทีมหมูป่าให้เหมือนเด็กปกติ
คนอื่นทั่วไปให้เป็นธรรมดาค่ะไม่ได้ไปให้สิทธิ์อะไรพิเศษแตกต่างจากคนอื่น
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่มีสโมสรฟุตบอลจากต่างประเทศบอกว่าอาจจะเชิญไปเยี่ยมเยี่ยน
ไปดูฟุตบอลอะไรพวกนี้โค้ชนบบอกว่าก็ทราบจากทางสื่อนะ ทราบจากทางสื่อทั่วไปที่นำเสนอข่าวสารกัน
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเตรียมพร้อมหรือยังเตรียมพร้อมยังไงเตรียมการอะไร
ก็คือไม่ต้องเตรียมไม่ได้เตรียมเพราะว่ายังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการ
แต่ก็อย่างที่โค้ชนบบอกแหละเรื่องของการขอสัญชาติยื่นไปนานแล้ว
ทีนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าตรวจสอบให้อยู่นะคะ
แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ไม่ได้มีอภิษฎเหนือใครนะคะ
เพราะว่าเรื่องของการขอสัญชาติเยอะนะคะเป็นหลายหมื่นคนที่ทำเรื่องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์
ใช่แล้วครับคือคนที่ขอจริงเนี่ยคือเป็นแสนแต่ทีมหมูป่าเนี่ยเขาก็มีหลายคน
ที่ไม่ใช่เด็กที่มีสัญชาติไทยแต่เฉพาะสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำหลวงที่ติดเนี่ย
เขาก็ยื่นเรื่องตลอดเพราะเขาเจอปัญหาตลอดเขาเลยต้องยื่นเรื่องขออยู่ตลอดอยู่แล้ว นะคะ